มีภาพของรัฐมนตรีป้ายแดงหลายๆคนที่

อย่างเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คุณว อ่า

ไม่ไม่เป็นไรครับขอบคุณคุณพ่อพี่

จำจะต้องเบอร์หน้า อันนั้นเยาวชนนะสิ เอ้า
เยาวชนมาถือป้ายรอ แ ต่ป้ายเขียนว่าอะไรลองไป ค่ะ

ที่เห็นโปรยๆอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะซองยา เออ คือเยาวชนกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ย เขามาที่หน้า อะไรอะไอ เหรอ ทำไมอะยังไงนะ อ่า

อ้าวยาวยาวไปยาวยาวไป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

แต่ว่าเยาวชนกลุ่มนักเรียนเลวก็
ก็มารับน้องรับน้องท่านรัฐมนตรี
ครับ โอ้แล้วก็มาเรียกร้องตามที่น้องๆเขาบอก ครับ
หลังจากนั้นคุณวราวุฒิก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง
แล้วก็ขึ้นขึ้นไปเข้าห้องทำงาน
เหตุการณ์นี้มันมันมีที่มาที่ไปยังไงคุณผู้ชมฮะ
คือกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยเขาประท้วงว่าเมื่อ สิบห้า เมษายน
กลุ่มนักเรียนเข้ามาประท้วงในกระทรวงพม.
แล้วมีเจ้าหน้าที่กระทรวงอุ้มเยาวชนออกไปจากกระทรวง
โดยไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆ
จึงเป็นการแสดงถึงการคุกคามเยาวชนตามที่กลุ่มนักเรียน เขาเขากล่าวอ้างมา
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเขาก็ บอกว่าเขาก็เลยอยากจะมา
ร้องเรียนกับรัฐมนตรีคนใหม่เลยว่าพวกเขาโดนกระทำแบบนี้นะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทางท่านรัฐมนตรีวราวุฒิเนี่ยจะมีการโต้ตอบอย่างไรนะครับหลังจากนี้ฮะ ค่ะ